เศรษฐีเนี่ยเอาเข้าจริงๆเขาจ่ายภาษีน้อยกว่าพนักงานประจำซะอีก

คนรวยเหล่านี้เนี่ยเขามีทางเลือกในการบริหารจัดการภาษีได้มากกว่านั่นเองค่ะ

คำพูดพวกนี้ไม่มีอะไรเกินจริงหรอกค่ะ

ร่วมกันเลิกปกป้องคนรวยเหล่านี้
แล้วเก็บภาษีในอัตราที่เท่ากับคนธรรมดาจ่าย
รัฐบาลจะหารายได้เข้ากระเป๋ามาพัฒนาประเทศได้มากขนาดไหน

ไม่ว่าจะเป็นเจฟเบซอส อีลอน มัสก์ วอร์เรน บัฟเฟตต์
บิลเกต รูเพิร์ต เมอร์ด็อก หรือแม้แต่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก
คนรวยอันดับต้นๆของโลกทั้งนั้นค่ะ
เคยมีผลสำรวจในอเมริกานะคะว่าคนรวยที่สุดจำนวน ยี่สิบห้า คนเนี่ย
เอาเข้าจริงจ่ายภาษีน้อยกว่าพนักงานธรรมดาทั่วไปซะอีก
แบบนี้ก็เลยกลายเป็นวาระปัญหาถกเถียงระดับชาติกันเลยสิคะ
ภาษีความมั่งคั่งก็เลยเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในเวทีรวมเหล่า elite
ที่เวลามาประชุมกันเนี่ยพูดถึงความเป็นไปของระบบเศรษฐกิจ
ที่จะกำหนดเรื่องของปากท้องของคุณนับล้านอีกทั่วโลกนั่นเอง
หรือว่าอย่างในอเมริกาเนี่ยโจไบเดนก็เคยยกเรื่องนี้เนี่ย
ขึ้นมาพูดตอนที่เขาหาเสียงเพื่อสร้างคะแนนนิยมเหมือนกัน And we pay for these investments in our future by finally making the wealthiest and biggest corporations begin to pay their fair share. Just begin. A lot of you at home agree with me and many people that you know. The tax system is not fair.
แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันทำแล้วไปได้ดีเนี่ย

ไม่มีการยกเลิกสิ่งที่ทำไปแล้วค่ะ
เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมีประเทศกว่า สิบสอง ประเทศ
ที่มีการจัดเก็บภาษีความมั่งคั่ง
แต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียง ห้า ประเทศเท่านั้น
ที่ยังคงจัดเก็บภาษีเหล่านี้อยู่

มเบีย ฝรั่งเศส นอร์เวย์ สเปน และสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ต้องพบเจอเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
ทั้งในเรื่องของต้นทุนประสิทธิภาพในการจัดเก็บ
แถมรวมถึงเรื่องของความเสี่ยงที่เงินทุนจะไหลออกนอกประเทศอีกนั่นเอง
ระบุถึงรายได้ที่รัฐบาลทั่วโลกจะหาได้
จากการจัดเก็บภาษีคนรวยเหล่านี้นะคะว่า
อาจจะหาเงินได้สูงถึง สองแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปี
หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ เก้า ล้านล้านบาท
อัตราภาษีที่เก็บนี้นะคะคิดเป็นสัดส่วนราว สอง
ของมูลค่าความมั่งคั่งที่มีอยู่เกือบ สิบสาม ล้านล้านดอลลาร์
ของมหาเศรษฐีกว่า สองพันเจ็ดร้อย คนทั่วโลก
อย่างที่เราคุยกันไปนะคะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
นั่นก็เป็นเพราะว่าเขามีวิธีการในการบริหาร
จัดการภาษีของตัวเองเนี่ยได้หลายวิธีด้วยกลยุทธ์ในการหลีกเลี่ยง
อย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองค่ะ เท่าที่เราเห็นที่ฮิตๆกันนะคะ
ก็คือการบริจาคเพื่อการกุศล การเป็นหนี้แบบกู้เงินมาลงทุนโดยเอาสินทรัพย์เป็นหลักประกัน
และจ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่ต่ำมากๆ แถมยังเหลือเงินทอนอีกเพียบด้วย
หรือว่าจะเป็นแนวทางที่มหาเศรษฐีจำนวนมากเนี่ย
เขาก็จะมีทักษะในการลงทุนแล้วก็หลบเลี่ยงภาษี
โดยการโยกย้ายรายได้ไปยังบัญชีต่างประเทศ
เนื่องจากหลายประเทศทั่วโลกนะคะเขามีการที่จะต้องใช้งบประมาณ
ในการรองรับการเติบโตของสังคมสูงวัย
หรือว่าเอาไปใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศนะคะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องของหนี้ที่สะสมมาในช่วงโควิดที่มีการกู้ฉุกเฉินกันนั่นเอง
ซึ่งเงินภาษีที่เก็บไปก็คือรายได้ของรัฐบาลเนี่ยค่ะ
เขาก็จะเอาเงินเหล่านี้เนี่ยไปดำเนินโครงการตามนโยบายต่างๆของเขานะคะ
แล้วก็สร้างสาธารณูปโภคต่างๆ ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเราๆนั่นเอง
หรือว่าจะเป็นการบินไปเจรจาหาข้อตกลงชวนต่างชาติมาลงทุน

แต่ว่าเวลาดำเนินนโยบายพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคนรวยไม่ได้อะไรนะคะ
เอาเข้าจริงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นแหละค่ะ
ที่เข้าไปรับงานจากโครงการภาครัฐ
ดังนั้นนะคะก็ว่าไม่ได้ที่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะทำแต่นโยบายในการประเคนเงินภาษีมาช่วยเหลือคนจน
เพราะในเรื่องนี้คนรวยก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน
และทุกคนล่ะคะคิดว่าการเก็บภาษีคนรวยเนี่ยจะช่วยลดความเหลื่อมล้
หรือว่าช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนในสังคมเนี่ยดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน
การเงินดีชีวิตดีใครๆก็มีได้ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจธุรกิจการเงินการลงทุนได้ที่ไทยรัฐมันนี่ทุกช่องทางค่ะ